ต่อกันที่คู่จริงกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับแดนวรเวทแล้วก็น้อง
ตตี้อังสุมาลินเป็นยังไงคะเขาคุกเข่าขอกันแต่งงานกลาง
วัดป่าไปเลยสิคะซิสดูสิหลายคนโอ้โหแห่ปรบมือดีใจ
กันรัวมาก ใช่เรียกว่าหลายๆคนลุ้น บุญถึงศีลเสมอกัน
แหละคู่นี้นะคะสำหรับแพตตี้กับแดน

เขาคบหาดูใจกันมาแบบมาราทอนนอนมาเลยสิบสามปีเต็ม

แฟนคลับเนี่ยโอ้โหเชียร์แล้วเชียร์อีก
เมื่อไหร่หนอเมื่อไหร่เขาจะขอกันแต่งงานสักทีนึง

ใช่ค่ะงานนี้ก็ไม่ต้องรอแล้ว

แถมจังหวะคือเป็นมงคลสุดนะคะ
ขอกันไประหว่างไปปฏิบัติธรรมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
วัดป่าภูทับเบิกนี่แหละคุณผู้ชมบรรยากาศดีมากนะ

และล่าสุดจ้าแพตตี้ออกงานอีเวนต์พบปะสื่อมวลชน

เป็นยังไงอ๋อลาภูมาเลยนะคุณผู้ชมนะ

นี้ซึ่งน้องเนี่ยก็ได้เห็นถึงความตั้งใจของพี่แดนวรเวทด้วย
ช่วงเวลานั้นแพตตี้รู้สึกยังไง

แล้วเรื่องธีมงานแต่งเนี่ยอยากจะได้แบบไหน

ไปฟังจากปากว่าที่เจ้าสาวกันเลยสิคะซีส

แต่พอมาอีกอันหนึ่งแล้วอ้าวมีอันนี้ด้วย
พี่แดนไม่รู้ว่าหนูแบบจะชอบแบบไหน
ก็เลยแบบในเมื่อหนูจะใส่ไปตลอดยาว
ก็อยากให้หนูได้เลือกเอง
ก็คือกำลังดูเรื่องของเลิกอยู่
ว่าจะเป็นช่วงไหนวันไหน
เลิกที่ดีสำหรับเราทั้งคู่มันจะปีนี้ไหม

คือส่วนตัวแพทย์ชอบแพทย์ชอบงานชิลสบาย
ที่แบบพาน้องหมาไปได้ด้วย

แล้วก็โชว์แหวนที่เอามาประกอบกันแล้ว
คือตอนแรกเนี่ยพี่แดนเขาให้แหวนมาแต่ยังไม่ได้ให้เพชร

ให้มันเข้าเครื่องครบเครื่องกันแบบนี้คุณผู้ชม
สวยตาแตกกระแทกตามาก

บอกว่าขอบคุณนะคะหนูชอบมากเลย